คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้นะครับ
กรณีน้องก่อย่าสาวประเภทสองที่ถูกฆ่าถ่วงน้ำนะครับ
แล้วก็เมื่อวานสามารถจับกลุ่มนายอาร์ตมือก่อเหตุเป็นนุ่มรายเดอร์ได้แล้วนะครับ
เจ้าตัวปฏิเสธทำแผนประกอบคำรับสาภาพเพราะกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
หลังจากที่เมื่อวานถูกญาติของน้องก่อย่าผู้ตายเนี่ย

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะช่วงจังหวะที่ถูกรุมประชาธรรมนะครับ
เพราะว่าญาติและเพื่อนของน้องก่อย่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
โกรธแค้นปรีเข้ารุมทำร้ายนายยุทธพลปิยวิทยาการหรือว่าอาร์ตอายุ สามสิบหก ปี

ฆ่าน้องก่อย่าหรือว่านางนายปียดาสรกุลอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ

แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
นายอาร์ตสารภาพว่าต้องการชิงทรัพย์ผู้ตายเท่านั้นนะครับ
คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนไปพบผู้ตาย
ยืนอยู่แถวสวนลุมพินีก็เลยชวนขึ้นรถมา
หลังจากนั้นต้องการชิงทรัพย์ครับก็เลยจับกดหัวใช้มีดจี้
ค้นตัวไม่มีทรัพย์สินมีแต่โทรศัพท์มือถือ
จึงให้น้องก่อย่าโอนเงินให้นะครับ

ก็เลยใช้ค้อนที่เตรียมมานะคุณทุบที่ท้ายถอยไปหนึ่งครั้ง
จนกระทั่งน้องก่อย่ายอมโอนเงินให้๑๔๐๐บาท
จากนั้นผู้ตายเงยหน้าขึ้นมานะคุณนะ
ตัวของนายอาร์ตใช้ค้อนค้อนด้ามที่เป็นฝั่งงัดตะปูคุณ
ฝั่งงัดตะปู ทุบ ทุบที่ใบหน้าของผู้ตาย

พาขับรถไปกลางสะพานข้ามคลองในจังหวัดปฐุมธานี
พยุงผู้ตายออกจากรถนะฮะตอนนั้นผู้ตายยังหายใจอยู่
เขาเอาโซ่คล้องกับดัมเบลพันคอของผู้ตาย
แล้วก็ทิ้งร่างผู้ตายลงน้ำนะครับพร้อมกับโยนมือถือผู้ตายลงไปด้วย
ตัวเขาเองให้การรับสาภาพแบบนี้แล้ว
เขาบอกว่าขอไปชดใช้กรรมในคุก
ขออภัยในสิ่งที่ทำลงไปที่ทำแบบนี้
เพราะกลัวเรื่องจะถึงตำรวจนะครับ
เอามีดจี้แล้ว แล้วก็ค้อนทุบ เอามีดจี้แล้ว อ๋อค้อนทุบ เรานอนไปผมก็เลยขับพาเขามา
แล้วตอนเอาตัวที่คอมันตายยัง ยัง ยังไม่
ตายเลย ยัง อืมแล้วอุ้มเขาลงเหรอ เขาลงจากรถผมจูงแขนเขาขึ้นมาแล้วเขาเหมือนเหมือนเหมือนช่วย
ตัวเองขึ้นมา ช่วยตัวเองขึ้นมาแบบลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแต่ผมก็ดึงแขนเขาด้วยแล้วเขาก็ลุกเหมือนลุกออกมาได้เขาก็พอออกมาจากนอกรถเขาก็ล้มเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็เป็นสิ่งที่เขารับสารภาพนะฮะ
ซึ่งเมื่อคืนนี้จริงงานศพของน้องก่อย่านะ

แม่ของลูกไม่ใช่หมูไม่ใช่หมา
ทำไมนายอาร์ตผู้ก่อเหตุถึงเอาค้อนมาทุบลูกได้

มีดขู่เอา ค้อนด้ามที่ทุบตะปูทุบ ท้ายทอยน้อง ค่ะ ใช่
แล้วก็เอาค้อนด้ามที่เอาไปงัดประตูเอาไปทุบหน้าน้อง
ส่วนนี้ค่ะเอาโซ่มาพันคอน้อง
เพราะว่าตอนที่เอาน้องลงมากำลังจะโยนน้ำน้องยังไม่ตายนะ
แล้วพอเอาโซ่พันคอเอาดัมเบลถ่วง
คือหวังตอนแรกจะถ่วงศพน้องแหละ
แต่ด้วยความที่ดัมเบลมันหนักห้ากิโลค่ะ
ก็เลยทำให้ร่างของน้องเหมือนกับขาดแล้วก็แบบลอยขึ้นมา
นะฮะเป็นคดีใหญ่ที่ตามกันต่อจับกลุ่มได้แล้ว
ก็ต้องดูความคืบหน้าทางคดีแล้วครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาทนะฮะ
ภูมิกับการสพคลองหลวงเปิดเผยบอกว่า
สภาพผู้ต้องหาตอนนี้คือยังแจ่มใสดีคุณ
ไม่มีอาการเครียดฮะตำรวจก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาไม่ประสงค์จะทำแผนครับ
ใช่ค่ะซึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ

จริงพยานหลักฐานต่างมันค่อนข้างสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ
รวมถึงพยานแวดล้อมสิ่งที่ใช้ในการก่อเหตุ
ตำรวจบอกด้วยว่าวันนี้จะเอาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
พนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน

คุณผู้ชมบ้านของในอาร์ตเนี่ยจริงเขาอยู่แถวสายใหม่นะ
แล้วเขามาก่อเหตุคือตรงสวนลุม
หลังจากนั้นพอเอาน้องขึ้นรถไปแล้วก็เอาน้องไปทิ้งที่ปฐุมธานี

ต่อแล้วขี่มอเตอร์ไซค์โดยพาเมียซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
ถามเมียว่าจะไปทะเลไหมขี่ไปชนบุรีเพื่อที่จะหนีไป
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าแม่ของน้องก่อย่า
จัดงานศพให้น้องก่อย่าครอบครัวทำใจไม่ได้
แล้วบอกโอ้โหลูกแม่เนี่ยไม่ใช่หมูไม่ใช่หมาจะมาทุบตีกันแบบนี้
เมื่อกี้ค่ะรถสีขาวคือรถของน้องก่อย่านะยังจอดอยู่ตรงหน้าสวนลุมแล้วก็ข้างบนเนี่ยมีแก้วน้ำคิตตี้ของน้องตั้งอยู่บนรถนั้นรอยลิปสติกของน้องยังอยู่ที่หลอดด้านบนอยู่เลยอะค่ะ นี่แหละฮะเป็นรถที่จอดตั้งแต่คืนเกิดเหตุ
คุณผู้ชมฮะล่าสุดของล่าสุดอีกนะ
เพราะว่าวันนี้ผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอด
คือพี่เอกพบเหลืองประเสริฐนะฮะพร้อมด้วยใครฮะ
คุณแม่ของน้องก่อย่าคุณแม่อันลีสรกุลนะ
เดินทางเข้าไปพบกับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ร้อยตรีธนกิจจิตอาบรีรัฐเพื่อขอความช่วยเหลือด้านคดีด้วย

ซึ่งทางด้านของเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็รับเรื่องจะสั่งการให้คณะกรรมการพิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยา
เหยื่อที่ได้ผลกระทบจากคดีอาญานะครับ
ส่วนทางคดีได้มีการสอบถามไปยัง

ก็ทราบว่าภายหลังจากมีการจับกลุ่มนายอาร์ตผู้ก่อเหตุได้
ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้เริ่มมีการสอบปากคำ
ก็มีการรวบรวม หลักฐานทั้งหมด

กำกับดูแลในการดำเนินคดี

คุณแม่บอกลูกของแม่อยู่ก็ถูกฆ่า
แม่อยากเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกนะครับ

ผู้ก่อเหตุลงมือเพียงคนเดียวด้วยนะคุณ
แล้วก็ไม่เชื่อว่าสาเหตุมาจากการที่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
ต้องการแค่ทรัพย์สินเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
เพราะจริงเครื่องประดับของน้องก่อย่า
ที่มีมูลค่าสูงมากกว่าเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
เอาให้ผู้ก่อเหตุมีอยู่
โทรศัพท์มือถือก็แพงกว่าเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
กระป๋องกระเป๋ารวมถึงอะไรนะแหวน

ที่น้องก่อย่าใส่อยู่ก็เป็นแหวนแบรนดเนมอะไรแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะแม่บอกแบบนี้

จะต้องนำกระเป๋าฮิ้วที่ภายในจะมีกระเป๋าเงิน
และสิ่งของมีค่าติดตัวไปด้วยเสมอ
แต่ในวันเกิดเหตุเนี่ย
พบว่ากระเป๋าเงินดังกล่าวยังอยู่ในรถของน้องก่อย่าคันสีขาวเมื่อกี้
ที่จอดอยู่ที่สวนลุมพินี เออเนี่ย ค่ะ

แม่เลยแปลกใจหลายเรื่องนะ

คือมันก็เครื่องไม่ได้ดับนะมันก็เดี๋ยว
เดี๋ยวน่าจะตรวจสอบอะไรจากโทรศัพท์มือถือน้องก่อย่าได้เพิ่มเติมอีกด้วย

รุนแรงกว่าการแค่ต้องการชิงทรัพย์เท่านั้นเอง

โอ้คุณผู้ชมฮะนี่ก็ต้องติดตามกันต่อนะ

เป็นเสาหลักของครอบครัวในการดูแลคนในครอบครัว
รวมถึงคุณยายอายุ แปดสิบห้า ปีที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับ

คุณผู้ชมคดีใหญ่คดีนี้จับกลุ่มได้แล้ว
แต่ก็ต้องตามกันต่อเพราะหลายคนเห็นทั้งพฤติกรรม
ในการฆ่าน้องก่อย่าแล้วก็ตอนที่สอบปากคำด้วยการ